คุณผู้ชมถ้าเกิดว่านับวันนี้จนถึงวันเลือกตั้งเนี่ย
มีนาคมเหลือเวลาอีก สามสิบ วันแบบพอดิบพอดีเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องความเคลื่อนไหวต่างของการเมืองก็มีเข้ามาเยอะ
แต่ถ้าเกิดว่านับจากวันนี้ไปอีกห้าวัน
คือ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เป็นวันที่เราต้องจับตา
จริงมีสองคดีสำคัญคดีใหญ่
หนึ่งเลยก็คือศาลนัดพิจารณากรณียุบพักไทยรักษาชาติ
ตอนบ่ายโมงครึ่งอันนี้ต้องรอดู
กับอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีของพักอนาคตใหม่นั่นเอง
ที่เคยไปจัดรายการคืนความสุขให้ประชาชน

จากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนปี สองพันห้า
ใช่คือก็ไปวิพากษ์วิจารณ์
เรื่องพลังดูดของคอสชนั่นเองนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราต้องไปตามกันต่อว่าจะเป็นยังไง
เพราะว่าในโลกโซเชียลก็มีการผุดแฮชแท็กนะ

ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ

ประเด็นของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งสูงยิ่งเจอปะทะลมแรง
วันนี้ชื่อของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
กลายเป็นนักการเมืองที่ถูกโฟกัสมากที่สุดคนหนึ่ง

ก่อนหน้านี้เขาถูกคอสชแจ้งดำเนินคดีกระทำความผิด
ตามพรบคอมพิวเตอร์
กรณีโพสต์ข้อความอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกไปเมื่อสักครู่
ฉะนั้นเมื่อตกเป็นคดี ก็มีคำถามตามมาว่า
แล้วจะมีผลต่อการลงเลือกตั้ง
แล้วจะมีผลต่อ การลงเลือกตั้ง
และเรื่องของการเลือกตั้งมากน้อยแค่ไหน
ฉะนั้นประเด็นนี้ต้องหาคำตอบจากเลขากกตครับ
พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาอยู่ในสายตอนนี้

การตกเป็นผู้ต้องหาของคุณธนาธร
ถ้าคดีเดินไปถึงต้องต้องเรียกว่าตกเป็นผู้ต้องหา
และต้องถูกฝากขังต้องประกันตัว
จะมีผลต่อ จะมีผลต่อการสมัครแค่มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับในกรณีนี้ผมก็คงไม่เอ่ยถึงว่าใครนะครับ

ผู้มีลักษณะนะครับเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งนะครับ ครับ
ในในในนั้นก็มีอยู่อันหนึ่งนะครับ ก็คือต้องคำพิพากษาให้จำคุก
และถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาล คงจะเป็นเรื่องการต้องคำพิพากษานะครับ อ๋อ ครับ ครับฉะนั้นถ้า และถูกคุมขังครับ
ครับ ถ้ายังไม่ถูกคุมขังตกเป็นผู้ต้องหา
ต้องประกันตัวในชั้นศาลประกันตัวในชั้นตำรวจ
อันนี้ยังไม่ถึงขั้นที่เป็นบุคคลที่ไม่มี

ครับครับฉะนั้นประเด็นนี้ก็ก็
ไม่กระทบต่อสถานะของคุณธนา

ครับ ก็ก็ก็ต้องดูตัวบทกันครับ ตัวบทนะครับ ครับ ครับครับ อีกประเด็นหนึ่งครับ
เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สองสมัย แล้วมาเปลี่ยนมาแก้ทีหลังว่าอ้อ
เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครนายก เรื่องนี้ คนก็โพสต์กัน
อันนี้ในแง่ของกฎหมายกกต พิจารณาเรื่องนี้ยังไงครับ
ครับก็คงเห็นเห็นว่าถ้าเป็นการหาเสียงเนี่ยนะครับ ครับครับถ้าเป็นกรณีหาเสียงผม ครับ
อันนี้คือว่าเป็นการ หลอกลวงไหมหรืออะไรไหมครับประมาณนั้นนะครับ
ครับอันนี้มี คนอันนี้ผม ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงรายละเอียดตัวนี้นะครับทราบแต่ว่าเป็นข่าวนะครับ ฮะแต่ยังไม่มีใครไปไปร้องถูกไหมครับครับ ยังไม่มีคำร้องครับครับ
เรื่องของภักดิ์พลังประชารัฐ
ล่าสุดท่านให้สัมภาษณ์ว่าจะขอใช้เวลาอีกประมาณ หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์
แล้วถึงจะส่งไปยังคณะกรรมการเลือกตั้ง ตอนนี้ไปถึงไหนครับ
ครับก็ในส่วนของนายทะเบียนเนี่ยนะครับ ปกติคำร้องที่มานะครับ
เราก็จะมีคณะกรรมการตรวจสอบนะครับว่า จะต้องไปเอาหลักฐานอะไรมาพิจารณามาดูบ้างนะครับ ครับ ฮะ
จากคำร้องก็ต้องไปเอาหลักฐานมาครับไอ้หลักฐานเนี่ยแหละครับถ้ามันปรากฏว่า เข้าข่ายนะครับ
เราก็จะมีความเห็นเสนอกรรมการการเลือกตั้งนี่คือกระบวนการนะครับ ครับ
ก็คงคงหลักฐานตัวนี้เราก็คงต้องไปที่ลงมานะครับคณะกรรมการ ตรวจสอบหลักฐานของผมมีอยู่นะครับ
กำลังดำเนินการอยู่ครับ คงไม่ช้าแล้วครับเพราะว่าหลักฐานมันก็ ยกเว้นที่มันซับซ้อน ครับ
ต้องไปหาหลักฐานจากข้างนอกอะไรต่างอาจจะต้องใช้เวลา ครับ
ดูดูในข่าวเมื่อสักครู่มีคนไปร้องให้ยุบอีกหลายพรรค เวลาเขาไปร้องเนี่ยกกตต้องรับพิจารณาหมดใช่ไหมครับ
ก็คำร้องนะครับเรารับเรารับคำร้องไว้นะครับแล้วก็มาดูว่าคำร้องนั้น มีเนื้อหาสาระหรือมีหลักฐานที่นำไปสู่การไปหาพยานหลักฐานได้หรือไม่นะครับ
คนร้องมาก็ยัง ยังไม่ไม่ไม่ได้เข้าข่ายไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยเราเราอาจจะไม่ไม่รับไว้พิจารณาก็ได้นะครับก็แล้วแต่ลักษณะของคำร้องนั้นนะครับ ครับ
ครับ คำร้องที่มันสามารถที่จะไปสื่อไปหาเกี่ยวกับเรื่องไปไปหาพยานหลักฐานต่อได้ แล้วก็หามาแล้วเราก็เห็นว่าน่าจะเป็นพิจารณาหรือเกี่ยวกับเรื่องเป็นเป็นเป็นความผิดหรืออะไรได้นะครับ ฮะ
เราก็ดำเนินการต่อนะครับ ครับผมลักษณะของคำร้องแต่ว่าผมผมรายละเอียดตรงนี้ผมไม่ทราบนะครับ ครับ ฮะ
มีคำร้องที่เข้ามาใหม่อีกหรือไม่ยังไงนะครับแต่ที่เข้ามาถ้าเห็นกรณีอย่างอย่างถ้าเกิดสามารถที่จะไปเอาพยานหลักฐานมาได้เราเราก็จะให้คณะกรรมการเราตรวจสอบครับ ครับ
มาให้นายทะเบียนนะครับ ครับมีมีบทบัญญัติไหมครับคนที่ร้องเท็จไปเอาหลักฐานไม่จริงมาร้องเท็จแล้ว
แล้วต้องได้รับโทษด้วยมีมีถึงขั้นนั้นไหมครับ แน่นอนครับ อันนี้มีแน่นอนนะครับร้องเท็จนะครับ
เราก็ดูอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเกิด คนที่ร้องลอยๆแล้วไปกล่าวหาคนอื่นเขาลอยๆนะครับ
เราต้องเรียกมาสอบแล้วยืนยันด้วยครับ การยืนยันเนี่ยแหละครับถ้าเกิดยืนยันเป็นเท็จนะครับ ครับ ครับฮะ
ไปคิดเองแล้วมายืนยันเองก็ก็เข้าข่ายอยู่นะครับร้อง กันได้ครับ ลักษณะนี้ก็มีโทษทางอาญาอยู่ครับ ครับอ่า
มีเสียงเรียกร้องจากผู้นำหลายพรรคว่า พลเอกประยุทธ์ เมื่อ ยอมให้เขาใส่ชื่อ
เพื่อจะเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยควรจะขึ้นเวทีดีเบต
เพื่อที่จะแสดงความคิดความเห็นให้ประชาชนได้ฟังด้วย
แต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่ได้ ติดขัดเรื่องนั้นเรื่องนี้
แล้วมีคนบอกว่า ให้ขึ้นอยู่กับกกตพิจารณาประเด็นนี้เป็นยังไงครับ
ครับก็อันนี้ผมติดตามจากสื่อนะครับ
เห็นว่าจะยื่นตอบให้กรกตตอบข้อหารือประเด็นนี้เข้ามานะครับ
ตอนนี้ก็ยังดูอยู่ว่าอาจจะมายื่นเมื่อไหร่
มันมีกระบวนมีกระบวนการในการที่จะพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องตอบข้อสักถามอยู่นะครับ
ว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วเราก็จะดูประเด็นนะครับ
ว่าจะจะทำอะไรบ้างนะครับเกี่ยวข้องกฎหมายอะไรบ้าง
ครับ โดยที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับท่านท่านจะพิจารณาแล้ว
ผมผมผมเท่าที่ผ่านมานะครับท่านพิจารณาละเอียดครับ
ครับ ครับ หมายอะไรที่เกี่ยวข้องท่านท่านมาดูหมดนะครับ
แต่ว่าต้องรอต้องรอให้มีคนยื่นมาก่อนถูกไหมฮะ
ครับเห็นว่าจะยื่นมานะครับทางพรรคจะยื่นมาดูจากข่าวนะครับ
ครับ ครับครับเอาล่ะทีนี้เป็นประเด็นเป็นข่าวเมื่อวาน
คนยังงงอยู่ ผู้สมัครสอสอเขต
แล้วก่อนจะถึงวันเลือกตั้งเสียชีวิตไปก่อนตอนนี้ก็สองรายแล้ว
อันนี้แปลว่าคนยังต้องไปลงคะแนนให้เขาได้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับครับ มี คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ครับเพราะ
เพื่อจะเอาคะแนนไปบวกกับปาร์ตี้ลิสต์ ครับ
อันนี้อันนี้หลักเกณฑ์นี่ชัดเจนแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ เพิ่งทราบว่าเรื่องยังไม่มาถึงผมนะครับ ครับครับ

แล้วที่เราเคยคุยผ่านแต่ผมยังไม่ได้เปิดตัวบทดู

สุดท้าย สุดท้ายเห็นในข่าวว่า
บทเนี่ยอปทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถช่วย ช่วยพรรคการเมืองหาเสียงได้ คืออะไรครับ
สมาชิกสภาท้องถิ่นครับ อ๋อ ที่ที่ที่ที่ไม่ได้มีอำนาจในตัวเองนะครับ
เราจะเห็นว่าในช่วงเลือกตั้งสสเข้าไป ช่วยพรรคตัวเองหาเสียง
ในช่วงยุบสภาหรือช่วง จะครบกำหนดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ก็คือสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ
ระดับสมาชิกแต่ว่าคนที่เป็นนายกอบตนายกอบจนายกเทศมนตรีไม่ได้
ก็ ไม่ได้หารือประเด็นนั้นมานะครับแต่ว่ากรรมการการเลือกตั้งเขาหาเขาเขาเขาดูประเด็นของสมาชิกอย่างเดียวนะครับ ครับ
เข้าใจว่า นายกก็คงจะ มันมันอาจจะเป็นเรื่องเจ้าที่ของรัฐด้วยนะครับ ครับ
ครับฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยผมเข้าใจว่าคงจะมียื่นร้องมาให้กกตตอบว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นี่อีกเยอะนะฮะ ครับ
ก็มีอยู่ครับยังมีอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่ครับกำลังดำเนินการอยู่ตรงนี้ครับ
ครับครับเอาละครับขอบพระคุณนะท่านเลขาครับ
ครับขอบคุณครับมากครับคุณสุภาพครับ ครับ
ครับ พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภุมมาครับเลขาธิการกกตคราวนี้จะเป็นเรื่องที่

เพราะว่าประเด็นใหม่
ที่ไม่เคยมีมาก่อนใน

ด้วยการเลือกตั้ง คราวก่อนก่อนเนี่ยมาโผล่ขึ้นมา ในฉบับใหม่นี้เยอะ
แล้วคนก็ไม่รู้ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
กรกตก็ไม่สามารถที่จะไประบุชัดว่า เรื่องไหนทำได้ทำไม่ได้

กระบวนการที่ไปร้องกับกรกตแล้วกรกตจะต้องตัดสิน
อะไรทำอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ก่อนจะถึงวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนี้มีเยอะ
แต่ว่าที่ท่านเลขาบอกเมื่อสักครู่คือ
คนที่ไปร้องเท็จเนี่ย
ถ้ามีพยานหลักฐานว่าร้องเท็จไปกันแกล้งเขา
แล้วไปทำให้กระบวนการคนอื่นให้กรกตพลอยปวดหัวไปด้วยเนี่ย

ฉะนั้นใครจะไปร้องอะไรใครเนี่ย
ไม่ใช่นึกว่าเออ เห็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วไปร้องกันไม่ได้นะครับมีโทษด้วยนะครับ

ไม่งั้นร้องกันสนุกเลยล่ะครับกว่าจะถึงวันที่ยี่สิบสี่มีนาคม

เวลาก็บีบนะประชาชนก็คาดคัน

ครับ ฮะ ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ

ล่าสุดทางด้านของโคศกภักดิ์อนาคตใหม่
อย่างนางสาวพันนิกาวานิสหรือว่าคุณช่อ
ออกมาเปิดเผยนะกรณีที่อาจารย์เจต
แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการระบุประวัติของนายธนทรหัวหน้าพัก

เหมือนครั้งที่นายสมัครสุนทรเวศ
ตนายกรัฐมนตรีถูกถอดถอนออกจากตำแหน่งนายก
เพราะทำกับข้าวออกทีวี
ถือเป็นคดีติดแผ่นดินนี่คุณช่อบอก
น่าจะเหมือนเป็นการแบบกันแกล้งกัน
ทั้งที่ทางพักเองพยายามที่จะแก้ไขข้อความที่ระบุ
เว็บไซต์ของพักที่ระบุข้อความผิดพลาดไป

ทางทีมข่าวพยายามที่ติดต่อคุณธนทรให้ชี้แจงประเด็นนี้
แต่คุณธนทรไม่ได้ชี้แจงนะครับ

นี่คำถามที่อาจารย์สุภาพถามกรกตแต่ละคำถาม
โดนใจทั้งนั้นเลยอยากรู้ทั้งนั้นเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังประชารัฐ

หรือว่าเรื่องของผู้สมัครที่เสียชีวิตไปแล้ว
ยังจะมีการเลือกตั้งอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า
นะครับรอติดตามกันได้ความร้อนแรงเรื่องการเมือง